อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้เรามาดูเรื่องของพีชกันหน่อย
พ่อค้าหวยเก้าสิบล้านสุดท้ายกลายเป็นคนลงโลกไปแล้ว
จากตอนแรกเป็นพ่อค้าหวยผู้ซื่อสัตว์นะ
พอความซื่อสัตว์ได้โด่งดังออกไปคนไปรุมซื้อสิคะ
ขายดีอยู่สองวันสุดท้ายตอนนี้กลายเป็นแผงร้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมคำคมที่บอกว่าซื่อกินไม่หมดโค้ดอะไรคะ
ไม่ค่ะสำหรับพีชคือกินไม่หมดคดกินได้ห้าวัน
ถามว่าทำไมห้าวันเพราะว่าหวยออกวันที่หนึ่ง
วันที่สองหยุดไป๑วันวันที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดขายหวยค่ะ
ขายลอตเตอรี่โอ้โหเยอะมากถึงขั้นต้องมีการแจกบัตรคิวอะค่ะ
วันเข้าไปกินเหนาะหลักล้านนะคะ
ปรากฏว่าวันที่แปดเมื่อวานนี้โป๊แตกค่ะ
สารภาพสิ้นลายเลยนะคะบอกว่าผมกุเรื่อง

เพราะว่าตอนนี้ตำรวจคือออกหมายจับแล้ว

ข้อหาแรกคือหลอกลวงช่อโกง
ข้อหาที่สองคือผิดพรบคอมนำเข้าสู่ระบบอันเป็นเท็จ
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ตำรวจได้มีการออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่เอาล่ะก่อนที่จะไปเล่าเรื่องราวรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ฟังเนี่ย

คลิปเสียงที่บอกว่าพีชเนี่ย

มันมันตกใจครับทีแรกผมก็ไม่เชื่อว่าเขาจะถูกจริงก็มาดูมัน

แค่ว่าอยากทำไงก็ได้
ให้เขามาเอาไปให้เร็วที่สุด
เพราะว่าเราได้ส่งไปให้เขาแล้ว
ส่งไปเสร็จเขาก็โอนตังมาประมาณตอน

เพราะว่า มันไม่ใช่เงินเรา
ไม่อยากได้เลยครับ เรายืนยันว่ามี

ยี่ปั๊วที่ขายส่งมาให้ผมครับ
อันนั้นผมต้องไปขออนุญาตเขาก่อนว่าเขาจะให้ไหม
ถ้าเขาไม่ให้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ

ขออีกสักครั้งหนึ่งที่เหมือนกับให้

ลียร์อีกสักทีนะครับ มัน

แล้วก็เป็นการพับเก็บกลัวมันหายแค่นั้นเองครับ

ดีที่ผมไม่เย็บเป็นตะเข็มเป็นตะขาบ
อันนี้ผมกลัวมันขึ้นเงินไม่ได้ข่าวทุกอย่างถ้ารั่วออกไป
เขารู้ว่าคนคนนี้ถูกหวย

ผมรับผิดชอบไหวไหมพี่ไม่มีครับ
เงินทุกวันนี้ที่มาเอาหวยมาขายก็ยังยืมเขาเลยครับผม

น้อยใจเพราะว่าโดนยิงที่ปากใต้ยังไม่เจ็บเท่ากับโดนพูดอย่างนี้นะครับ

ก็ช่างมันครับไม่เป็นไรผมผมไม่เป็นไรอยู่แล้ว
เพราะว่าผมไม่ได้อยากดังอยากอะไรอยู่แล้ว
ตอนตอนนี้พิษในใจพีทเราคิดคิดว่ายังไงอะคิดคิดว่ายังไง เมื่อคืนนี้ก็หน่วยสืบเข้าบ้านนะ สืบอะ ใครนะ

เราเราคิดว่ายังไงกับภาพกับกับตัวเลขอะ ก็เนี่ย

มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า อืมแต่

เออแล้วแล้วแล้วรูปนั้นมันก็มาซูมจนซูมจนเบอร์ก็มาดูกันอะ
มันก็เลยไม่รู้ว่าเขาก็จับผิดตรงไหนของของใบนั้นนะ
แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะว่าเรามั่นใจแค่ไหน
เพราะสังคมมันก็บอกแล้วไงว่าอยากจะรู้ว่าใครถูกจริงใครพูดโกหก
ตอนนี้ผมปรึกษากับพี่เลย
เออ ผมไม่อยากให้บอกกันตรงๆเลยว่า ผมอยากออกไปแถลงข่าว

เขาเห็นว่าบอกพี่คนคนแรก
ครับ เออว่าเลยเอาตรงๆเลยพี่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหา
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะ มันจะเสียทั้งเฮียเพราะเฮียจะเอารูปผมไปโพสต์เพราะว่า หนึ่งคือ
คือเป็นการหยอกเล่นกันอะ
ผมเป็นคนตัดตัวเลขที่เจ็ดห้าแปด
แล้วทีนี้ ผมก็ให้ แฟนให้อะไรดูก่อนเฮ้ยเฮ้ยก็ ก็เล่นกันในกลุ่มก่อน
เฮียไปพี่ไป ทีนี้พอเฮียแกเดินมา ผมก็เลยจะ
เล่นด้วยครับ ก็เลย มาที่บ้านเขาอยู่ไม่อยู่บ้าน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อันอัน
มีมันมีแต่กล้องวงจรปิด อืมครับ
ครับ แล้วที่บันทึกว่าผมไปวิ่งเล่นกันจริงกับหลานของวัดวิ่งเล่นกันอยู่
ตาของหวานก็ถือโปรยหวยผมก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่
ครับทีนี้ อ่าสักพักเฮียก็ดูว่าเออมามามาขอถ่ายรูปหน่อย
คิดว่าแกจะเอาลงไลน์กลุ่ม คิดว่าแกจะเก็บไว้เล่นดูเล่น อืม อื
ออกมาประมาณว่า มันไลน์กลุ่มแล้วมันก็แชร์ไปหาพวกพี่ใช่ไหม
ผมก็เลยบอกว่า คงประมาณแค่ นิดเดียวก็เลยถือตามน้ำไป

มันมีทั้งประเด็นเรื่องเขาตัดต่อ
ประเด็นเรื่องทั้งคำอ่านที่ลอตเตอรี่
ที่ด้านข้างภาษาไทยเขาเขียนว่า๓๓

สี่ห้าหนึ่งศูนย์มันก็ไม่ตรงกัน

รวมทั้งบาร์โค้ดที่สลาก

ก็ไม่มีการไปขึ้นเงินเพราะไม่ถูกหวย
ใช่คือถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามข่าวเรื่องนี้มาตลอดเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปดูเพจของคุณอัจฉริยะ
ก็คือเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรม
เขามีการจับโป๊ะแตกของนายพีชเนี่ย
ตั้งแต่สักประมาณหลังหวยออกสองสามวัน
เขาบอกเป็นข้อเลยนะว่ามันไม่น่าจะใช่
สักประมาณนี้ค่ะประมาณสักเจ็ดข้อ
คืออย่างที่คุณบอกไปว่ามันมีเรื่องอะไรกันบ้าง
แต่เอาล่ะคลิปที่เราให้คุณผู้ชมได้ฟังเนี่ย
คือวันที่เจ็ดพีชออกมายืนยันนอนยันเอาทุกอย่างยัน
บอกว่าผมเนี่ยขายลอตเตอรี่สิบห้าใบเก้าสิบล้านเนี่ย
ให้คนที่มาซื้อผ่านทางไลน์จริง
แล้วผมเนี่ยมีต้นคั่วด้วยถามยี่ปั๊วก็ได้
ยืนยันแบบนี้นะคะเสียงหนักแน่นมาก
ประโยคเขาบอกเขาน้อยใจโดนยิงที่ใต้ยังไม่เจ็บเท่านี้เลย
ตอนนี้คุณน่าจะเจ็บกว่านะเพราะว่าชีวิตคุณเนี่ยน่าจะจบแล้ว

เขาบอกว่าคือออกรายการรายการหนึ่งนะ
พีชบอกว่าคือหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปขายลอตเตอรี่แล้วเนี่ย
ไม่มีคนมาซื้อเนี่ยจะเป็นยังไง
บอกว่าขายใบเดียวต่อวันผมก็จะขาย
ผมรักอาชีพนี้ตอนนี้เนี่ย

ผู้จัดการปั๊มจุดที่เขาขายเนี่ย
ปั๊มปตทเอกชัยเนี่ยนะคะอยู่ที่โคกขามเนี่ย
ตอนนี้ผู้จัดการปั๊มบอกว่าไม่ให้ขายแล้วนะ
เขาใช้คำว่าคนแบบนี้อย่าเข้ามาในปั๊มเขา

เมื่อสักครู่เราให้ฟังกันก่อนนะคะ

วันที่แปดยอมรับว่า

ตั้งใจแค่ถ่ายรูปกันเล่นแล้วก็โพสต์ลงโซเชียล
จากว่าวันนั้นมีลอตเตอรี่ที่ขายไม่หมด
มีเลขใกล้เคียงกับรางวัลที่๑งวดกันยายน๒๕๕๙
ก็คืองวดนั้นมันออกเจ็ดสาม
เขาก็เลยไปเอาเลขเจ็ดมาตัดแปะที่บริเวณด้านหน้า

แล้วก็บอกว่าไม่ได้คิดว่าจะมีคนเอาไปแชร์จนเป็นข่าวโด่งดัง
พอเป็นข่าวขึ้นมาเขาก็เลยต้องไหลตามน้ำไป
ก็คือประมาณว่าลงหลังเสือแล้วมันยากแล้ว

ถึงแม้ว่าจะเจตนาหรือไม่ก็ตามนะคุณผู้ชม

แต่ว่าเอาล่ะคือพีชบอกว่าเขาไม่ได้เจตนานะ
เขาคืออยากทำเล่นแล้วก็ถ่ายรูปกัน
ส่งไปในกลุ่มไลน์แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปลงโซเชียล

พีชให้การพีชบอกแบบนี้นะคะ
แต่ฝากฝั่งคุณอัจฉริยะบอกเลยนะว่า
เรื่องนี้เนี่ยพีชตั้งใจถามว่าทำไมหนึ่ง
ที่พีชตั้งใจเนี่ยก็เพราะว่าพีชต้องการทำ marketing ทำการตลาด
อยากให้แผงของตัวเองขายดิบขายดี
อันนี้เข้าข่ายลักษณะคือช่อกงถามว่าทำไม
ก็เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคุณผู้ชมที่พีชบอกว่า
แผงของเขาเนี่ยมีคนถูก เก้าสิบ ล้าน เดือนมิถุนายนก็มีคนถูกมาแล้ว เก้าสิบ ล้าน
และครั้งนี้เป็นครั้งที่สองซึ่งครั้งนั้นก็ไม่จริง
และถามว่าทำไมที่คุณอัจฉริยะบอกว่าอันนี้เป็นการตั้งใจ
แต่พีชบอกว่าไม่ตั้งใจก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบประวัติของครอบครัวของนายพีชเนี่ยนะ
ที่จังหวัดเลยเขาก็ขายสลากินแบ่งรัฐบาลกันแบบนี้นะ
และพฤติกรรมของน้าสาวพีชก็คล้ายกันคือไปช่อกงชาวบ้านในระแวกนั้นนะคะ
สลากินแบ่งรัฐบาลคือถูกกว่าท้องตลาด
แล้วปรากฏว่ามูลค่าความเสียหายคือสักประมาณยี่สิบล้าน
ผู้เสียหายสักประมาณยี่สิบคน
เขาไปหลอกบอกว่าเขาสามารถรับลอตเตอรี่มาได้ใบละเจ็ดสิบห้าบาท
ก็มีคนแห่ไปจองกับเขาแล้วก็เกิดความเสียหายหลายรายรายละประมาณแสนกว่าบาทนะคะ
ทีนี้มาดูหน่อยว่าพีชจะโดนอะไรบ้าง
ช่วงเย็นของเมื่อวานนะฮะศาลจังหวัดสมุทรสาครอนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
ในฐานความผิดทุจริตหรือหลอกลวง
การนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งก็จะมีโทษจำคุกห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
อันนี้โทษแรกฐานแรกก็รับไปก่อน
ทางด้านของพลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ์นะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาครยังบอกว่า
ตอนนี้เตรียมดำเนินการกับนายพีชอีก
เรื่องของการขายหวยเกินราคาเพราะอะไร
เขาห้ามรวมชุดอันนี้มันรวมสิบห้าใบ
มันก็ผิดกฎหมายอีกหนึ่งกระทง

ถูกต้องเพราะขายหวยเกินราคารวมชุดมันก็แพงนะฮะ
ขอให้คนที่ไปซื้อเนี่ยกับพีชเนี่ย
แล้วเดือดร้อนเนี่ยเรื่องของขายหวยไปซื้อมาราคาแพงเนี่ย
แจ้งความเลยที่โรงพักโฆขาม

ทีนี้หลังจากที่เป็นข่าวออกมาแบบนี้

พอมีข่าวว่าแผงคุณพีชเนี่ย
มีลอตเตอรี่เก้าสิบล้านบาท

แล้วก็เจอคุณพีชเฝ้าแผงอยู่ด้วย
ในบางวันเจอตัวขอถ่ายรูป

อยู่ไหนฮะ อ่าอยู่ไหนคะ

ก็ได้เดินทางไปที่บ้านพักของคุณพีช

เพราะว่าจริงคุณพีชเป็นคนจังหวัดเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนส

และตำรวจสืบสวนกองบังคับการ

เกือบสิบนายก็เดินทางไปเช่นเดียวกันนะคะ

อยู่ในหมู่บ้านพฤกษาสี่สิบสองอำเภอเมือง

มีรถยนต์จอดอยู่หน้าบ้าน

หลังจากที่ตำรวจเข้าไปที่บ้านช่วงเย็นเมื่อวานนี้

แล้วก็เข้าไปเก็บข้าวของอย่างรวดเร็ว

แต่ที่ทิ้งไว้คือสุนัขเล็กตัวเล็ก

ตำรวจไปสอบถามกับรอปภ.

เข้าออกในบ้านใครอยู่บ้านหลังไหน
รอปภบอกว่าคนที่ขับรถออกไป

ซึ่งตำรวจก็เป็นการคาดการณ์ว่าจะเข้ามา

ทีนี้ทางการข่าวระบุเจ้าหน้าที่

อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
โดยตำรวจมีการกระจายกำลังปิดล้อมนะคะ

ตำรวจบอกวันนี้ต้องได้ตัวมาดำเนินคดี

ตั้งใจที่จะเข้ามอบตัวนะคะ

จะเข้ามอบตัวค่ะแต่ว่าต้องติดตามนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมตลอดทั้งวันนี้นะคะ
ติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ

แล้วก็สังคมก็ได้บทเรียนไปเยอะด้วย

คือมันไม่ใช่เคยเกิดขึ้นครั้งเดียวครั้งแรก

ทีนี้ไปดูบรรยากาศที่แผงลอตเตอรี่
ปั๊มน้ำมันปตทสาขาเอกชัย
ที่นายพีชเขาขายกันหน่อยเนี่ยนะคะ

เอาแล้วสองสามวันที่แล้ว

คือมันหน้ามือกับหลังมือเลยค่ะ

ใครจะมาซื้อลอตเตอรี่แผงในพีชเนี่ย
ต้องจับบัตรคิวนะคะ
คนเนี่ยโอ้โหแถวยาวอย่างกับหางว่าวเลยค่ะ
บางคนขับรถจากต่างจังหวัด

เพื่อจะไปแผงของนายพีชคนดีคนนี้เนี่ย
ตอนช่วงที่ยังไม่รับสารภาพนะ
ตอนที่คนไทยเขายังเข้าใจผิดนะ
คนไทยบางคนถามนายพีชกลับไปว่าเพื่อนเล่นเหรอ?

เพราะว่าเขาตีรถไปตั้งแต่ตี๓ตี๔

เพื่อไปซื้อลอตเตอรี่แผงคุณนะคะ
บางคนนี่คือไม่ได้ตั้งใจไปซื้อนะ
แต่อยากไปเจอคนดีคนซื่อสัตว
อยากจะไปถ่ายรูปแล้วก็ไปช่วยอุดหนุน

ผิดหวัง ผิดหวังมากนะคะ
ส่วนผู้ดูแลปั๊มน้ำมันที่เป็นจุดเกิดเหตุ
ก็คือพี่ขวามือเสื้อลายเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คนที่เป็นคนถ่ายรูปคู่กับนายพีชนี่แหละ
เมื่อวานนี้ก็ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
ที่สพโคกขามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

บอกว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือสมคบคิดกับนายพีช

ก็เข้าใจว่ามีคนถูกหวยจริง
พอถ่ายภาพเสร็จก็ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์
จนกระทั่งภาพมันหลุดออกไปเป็นข่าวโด่งดัง
คุณผู้ชมฟังเสียงพี่ท่านนี้กันหน่อยนะคะ
กับเจ้าหน้าที่สอนอโคกขามไว้หมดแล้ว

แต่ว่าไปอยู่ที่เจ้าของปั๊มเขาแล้ว
แต่เราไม่ให้เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของปั๊ม
เราแค่ช่วยดูแลแค่นั้นเอง

แต่เพิ่งจะรู้ว่ามันโกหกเรา

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ จัดการเอง
ไม่รู้ไม่เห็นเลยไม่ได้มาสร้างสถานการณ์
ว่าจะให้มีกระแสไม่คุ้มกันหรอก
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาบอกว่าดังข้ามคืน

ยกเลิกโคต้าของพีชออกไปด้วยนะ
เพื่อไม่ให้กลับไปทำแบบนี้อีก